นี้กันหน่อยแหมอันนี้ชาวบ้านเขาเครียดกันค่ะเพราะว่ากลัว

จะเกิดอันตรายมีคนเมายาแล้วคลั่งและอารวาสนะคะ
ชาวบ้านเขากลัวถึงขั้นที่ว่าเขาต้องตั้งไลน์กรุ๊ปขึ้นมาคุณนัทพงศ์
เกิดใครเห็นผู้ชายคนนี้อารวาสช่วยแจ้งในไลน์กรุ๊ปหน่อย
แล้วพอถ้าเกิดมีไลน์กรุ๊ปเด้งนะลูกเด็กเล็กแดงต้องเข้าบ้านปิดประตู
ขนาดนั้นเลย เหรอ มันขนาดนั้นแล้วอะค่ะ
เรียกว่าคนคลั่งยารายนี้นะคะก็คือในเสือเนี่ย
ก็สร้างความเดือดร้อนมาคือไปเกาะอย่างนี้หน้าบ้านใคร

กับฝ่ายปกครองและสาธารณสุขอำเภอคูเมือง
ไปตรวจค้นบ้านของในเสือค่ะ
ที่บ้านหนองนางดำตำบลบ้านแผ่

อารวาสเสพยาบ้าแล้วก็ออกรีดไถเงินเขาตามบ้าน
ใครไม่ให้ก็เอาไม้เอามีดแหลมไล่ทำร้ายเขา
เนี่ยค่ะบางทีก็คว่างหินคว่างอิดใส่หลังคาบ้าน
โอ้โห หนักเข้าเนี่ยไปบ้านผู้ใหญ่เลยนะ
ไปบ้านผู้ใหญ่กับบ้านผู้ช่วยนะคะ
หมายหัวเลยอะหมายหัวเขาสองคนบอกเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาจับเราเหรอเดี๋ยวเราจะจัดการ
ผู้ใหญ่บ้านเคยถูกลูกหลงมาแล้วด้วยนะคะ
พอตำรวจไปค้นบ้านเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกในเสือไม่มีท่าทีตกใจนะ
แต่พอตำรวจขอตรวจปัสสาวะ รีบปฏิเสธเสียงอ่อยทันทีบอกคุณตำรวจไม่ได้เสพจะตรวจผมทำไม อืม
ไม่ได้เซฟครับ อืมแล้วแล้วเราไปขอเงินจากใครครับ อ๋อไป
บางทีก็ทำงานหาเองครับบางทีก็ขอ
แล้วญาติพี่น้องได้ขอไหมไม่ได้
อืมแล้วแล้วร้านค้าน่ะที่ว่าไปเซ็นของแล้วเอามีดไปไล่
แทงเขาใช่ไหม ไม่ได้ไปไล่แทงได้หรอครับผมอยู่ใน
บ้านนะครับ อืมแล้วข้างบ้านนะที่ว่าคว่างหินเนี่ย

แต่ถ้าถ้าตรวจปัสสาวะตอนนี้เรายอมให้ตรวจไหม

ตรวจได้เนอะ เรายอมให้ให้ให้ตรวจไหมครับ

ไม่ได้เล่นกับเขาหรอก เออเออตำรวจ
ตำรวจเขาถามก็ตอบโต้สบตาตลอด
นะแต่พอบอกขอตรวจปัสสาวะหน่อยเริ่มก้มหน้าเริ่ม
หลบตาลมต่ำเริ่มมองนิ้วตัวเองแล้ว เออ
เนี่ยค่ะเสือแล้วไม่มีท่าทีเรื่องการอารวาส

ในเสือสุดท้ายยังไงรู้ไหมยอมให้ตรวจค่ะ

ตำรวจก็เลยเอาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องส่ง
ไปรักษาตามอาการนะคะเดี๋ยวต้องดูก่อน

ถ้าเป็นจิตเวทก็จะต้องส่งไปที่โรงพยาบาล
จิตเวชตามขั้นตอนนะคะที่นครราชศรีมา

หลายฝ่ายมาดูแลอันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ไม่ละเลยเสียงร้องเรียนของชาวบ้าน
เอาตัวในเสือไปรักษาแต่ผู้ใหญ่บอกยังอดกังวลไม่ได้
จะถูกปล่อยมาอีกหรือเปล่าเนี่ยช่วยเอาไปรักษาให้หายขาดหน่อย
ชาวบ้านจะได้มีชีวิตอย่างสงบสุขสักทีนะคะ
เพราะอย่างที่บอกค่ะเขาถึงขั้นต้องตั้งกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
คือนี่อิดที่ไปคว่างเขาเป็นอิดแบบนี้ค่ะ
คือเขาเข้าภาวะขนาดไหนรู้ไหมถึงขั้นที่แบบ
ถ้าเกิดมีคนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของในเสือขับมาตามถนนเนี่ย
เขารีบส่งข้อความเข้าไลน์กรุ๊ปเลยนะ
บอกมาแล้วมาแล้วเสือมาแล้วให้รีบปิดประตูบ้าน
ปิดร้านให้มิดชิดไม่งั้นเดี๋ยวถูกข่มขู่รีด
แสดงว่าเป็นคนน่ากลัวของหมู่บ้านเลยนะนะ
คือเขาเปรียบเทียบกันถึงขั้นเหมือนกับว่า
โอ้โห ส่งเข้าไลน์กรุ๊ปให้เด้งเตือน

มอเตอร์ไซค์มาให้ปิดบ้านปิดร้าน

ทีมข่าวไปเจอกับแม่ของในเสือนางอีดนะคะ
อายุหกสิบห้าปีแม่บอกดีใจ
อีบบอกดีใจลูกชายถูกเอาไปรักษาสักทีจะได้หายนะคะ
ติดยาบ้ามาแม่ก็ยากลำบากไม่กล้าอยู่บ้านตัวเองกลัวลูกจะฆ่าเหมือนกัน
ขอให้รักษาให้หายขาดนะนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีแม่บอกแบบนั้นค่ะ เขาไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ คือขอกับเงินกับพ่อแม่อย่างเดียว ขออย่างเดียวพ่อแม่ไม่มีให้ก็ เขาก็บอกว่าเขาไปซื้อยาสูบยาบ้าค่ะ บอกตรงๆเลยก็สบายใจไปหน่อยนึงแต่ว่าฉันว่ากลัวเขาไปบ่นานไปรักษาบ่นานออกมา รู้ไหมเขาขอไปไปทำอะไร เขาบอกตรงๆเลย
ฉันว่ากลัวเขาจะมาทำลายกลัวเขาจะแรงนักกว่าเก่าอะ ชาวบ้านก็ดีใจลูกหลานเริ่มออกมาวิ่งเล่นนอกบ้านได้อย่าง เสรีหลังจากที่ต้องคอยระแวงว่าเสือมาหรือยัง นะคะเนี่ยค่ะ ฮะโอ้ ครับ อือหือ